คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งคดีค่ะกรณีฆ่าหันศพชาวเกาหลีใต้
แล้วก็เอาไปทิ้งไว้ที่ป่าย่าที่ชุมชน
เอาส่วนหัวไปทิ้งไว้ในทะเล
คือตอนนี้จับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองคนที่ก่อเหตุได้แล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะมีการนำตัวผู้ต้องหาแต่นำมาหนึ่งคนนะคะ
นำมาแถลงข่าวรวมถึงมีการไปพาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตั้งแต่จุดที่มีการฆ่าก็คือที่บ้านหรูใจกลางระยอง
รวมถึงจุดต่างด้วยทีนี้สาเหตุนะคะ
เรื่องของการฆ่ามันเป็นปมเรื่องของการจ่ายเงินเดือน
ที่ให้ทั้งสองคนแบบไม่เท่ากัน

โดยเมื่อวานนี้ทางด้านพลตำรวจโทจิตติรอดบางยาง

ก็ได้คุมตัวนายคิมชางหุ่นอายุ สามสิบสอง ปีชาวเกาหลีใต้
ที่เป็นมือฆ่าหันศพนายชเวมยองหุ่น
อายุ สามสิบสี่ ปี ที่เป็นเพื่อนร่วมชาติเนี่ยนะคะ
โดยการแยกชิ้นส่วนศพเป็นแปดท่อน
แล้วก็เอาไปทิ้งป่าสงวนหนองสนม
ที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง

แล้วก็นำตัวนายคิมชางหุ่นที่เป็นมือฆ่า
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ครับ
จุดนะคะเริ่มที่จุดแรกเลย
ก็คือบริเวณทาวน์โฮมสามชั้น

จุดนี้ค่ะเป็นจุดที่นายคิมชางหุ่น
ฆ่าชำแหละศพนายชเวมยองหุ่น
เมื่อคืนวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา

เจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ต้องหาขึ้นไปบริเวณชั้นสอง
จุดที่มีการชำแหละศพใส่ถุงดำ
ก่อนที่จะบรรจุใส่กระเป๋าเดินทางสองใบ
แล้วก็เอามาใส่รถเก๋งเพื่อที่จะนำไปทิ้ง
จุดแรกนี้ไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวให้สื่อมวลชนเนี่ย

จุดนี้เป็นจุดที่การฆ่าค่อนข้างจะโหดร้ายเหมือนกัน
เพราะว่าหลังจากที่ฆ่าแล้วคือมีการแทง
แล้วก็เอาศพไปไว้ในห้องน้ำ

นะครับเขาบอกว่าทิ้งไว้ในห้องน้ำแบบนั้นเปิดแอร์เย็นฉ่ำ
เพื่อไม่ให้ศพส่งกลิ่นสามวันนะ
เลือดไหลหมดตัวเรียบร้อยแล้วถึงจะกลับมาเฉือน
ใช่ อันนี้คือจุดแรกนะคะ
ทีนี้อีกจุดหนึ่งก็มีการคุมตัวนายคิมชางฮุนมือฆ่า

จุดตรงนี้ค่ะเป็นสถานที่ที่ทิ้งชิ้นส่วนต่าง
อยู่ที่ซอยตำหนักพ่อแก่

อยู่ห่างจากจุดแรกที่เป็นทาวน์โฮมเนี่ยประมาณสักสิบกิโลเมตร
ซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การบอกว่า
ตัวตัวผมเนี่ยทำหน้าที่สั่งให้เพื่อนอีกคนนึง
ชื่อว่าคิมฮยองจุนที่บอกว่าเป็นโปรแกรมเมอร์
คนนี้คือคนที่เข้ามามอบตัวคนแรกในคดีนี้เนี่ยนะคะ
สั่งให้นายคิมฮยองจุนเอา ชิ้นส่วนไปทิ้ง
แต่ว่าถุงที่นำไปภายในเนี่ย
บรรจุอวัยวะนี้นะคะมันไม่ได้ปิดปากถุง
ทีนี้พอทิ้งเสร็จก็มีการนำกระเป๋าเดินทางกลับออกมา
แล้วช่วงที่นำมาทิ้งก็คือเป็นช่วงกลางคืนเลย
ตีหนึ่งตีสองอันนี้เป็นพื้นที่จุดที่สอง
ส่วนจุดที่สามค่ะเป็นจุดที่ผู้ต้องหาขับรถ
แล้วก็เอากระเป๋าเดินทางอีกสองใบ
แล้วก็กระเป๋าเป้ในกระเป๋าเป้เนี่ยนะคะ
ใส่ ส่วนหัวส่วนศีรษะของผู้ตาย
เอามาทิ้งไว้บริเวณหาดตากวนที่ตำบลมาบตาพุธ
จุดนี้ นายคิมฮยอนจุนเนี่ยก็เป็นคนทิ้งหลักฐานทั้งหมด
ซึ่งนายคิมชางหุ่นมือฆ่าเนี่ยนะ
ก็เป็นคนยืนสั่งการอยู่ ทางด้านพล ครับ

ว่าปมเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องนี้
มันเป็นเรื่องของความขัดแย้งกันเรื่องเงินเดือนค่ะ
เพราะว่าผู้ตายเป็นนายจ้างแล้วเขาก็เปิดเว็บไซต์

แล้วให้เงินเดือนของชาวเกาหลีทั้งสองคนไม่เท่ากัน
นายคิมฮยอนจุนที่เป็นโปรแกรมเมอร์
ที่ถูกสั่งให้เอาอวัยวะไปทิ้งเนี่ยนะ
ได้เงินเดือนเดือนละหนึ่งแสนบาท

ได้เยอะได้เยอะกว่านายคิมชางหุ่นที่เป็นมือฆ่า
เพราะว่ามือฆ่าไม่พอใจเขาได้เงินเดือนแค่สามหมื่นบาท

จากนั้นก็เลยแบบทะเลาะกันเลยเถียงกันเลย

ใช่แล้วก็เลยทำให้มือฆ่าเนี่ยคว้ามีดปอกผลไม้
จ้วงกระหน่ำแทงที่หน้าอกแล้วก็หน้าท้องของผู้ตายหลายครั้ง

ก็วิ่งลงมาที่ชั้น๓
บอกให้อีกคนนึงช่วยกันลากศพเข้าไปในห้องน้ำ
ว่าถ้าเกิดว่าไม่ช่วยฆ่าเนี่ยเดี๋ยวจะฆ่าทิ้งอีกคนนึง
หลังจากนั้นพอลากเอาไปไว้ในห้องน้ำเสร็จแล้ว

แล้วก็เอาไปไว้ในห้องที่เปิดแอร์เย็นจัด
อันนี้คือเหมือนกับว่าคือตั้งใจ
ตั้งใจมาอยู่แล้วแล้วยังมีการบอกด้วยนะ
ถ้าสมมุติเกิดว่าเพื่อนอีกคนนึงที่เป็นโปรแกรมเมอร์
ถ้าไม่ทำตามนี้เดี๋ยวจะให้ผู้ที่มีอิทธิพล
รังแก่ครอบครัวเขาที่อยู่ที่เกาหลีใต้
คนนี้ก็เลยกลัวฮะก็เลยต้องร่วมมือกันทำทุกอย่างเลย
ไม่ว่าจะเป็นขนศพไม่ว่าจะเป็นอวัยวะ

รวมถึงการขับรถเอาชิ้นส่วนไปทิ้งตามที่ต่างนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงทางด้านพลตำรวจโทจิตติหน่อยนะคะ สาเหตุที่เขาฆ่า
มันมาจากเรื่องการทะเลาะกัน ครับทางทางผู้ต้องหาคือเขาได้เงินเดือนแค่สามหมื่นโ ปรแกรมเมอร์ได้ตั้งแสนหนึ่งเขาก็มีการต่อว่าซึ่งซึ่งผู้ตายเป็นนายจ้าง ว่าทำไมเขาได้น้อยไอ้ทางนี้ไม่ได้เยอะ ก็มีการคงจะพูดจาไม่ดีกัน ครับครับ ครับครับ
คงทะเลาะแล้วคงก็เลยไปหยิบมีดมาจ้วงแทงระหว่างที่แทงกันเนี้ยทางผู้ตายก็ต่อสู้ด้วยครับต่อสู้กันครับ ซึ่งทางด้านพลตำรวจโทจิตติก็เปิดเผยด้วยนะคะว่านายคิมฮยอนจุนที่

แล้วก็เข้ามอบตัวคนแรกเนี่ยณตอนนี้ยังให้การปฏิเสธ
ก็เลยไม่ได้นำตัวมาทำแผนด้วย
ส่วนอีกคนนึงคุณผู้ชมนายเคหรือว่านายยางซองโย
หรือว่าเคที่ให้ยืมรถเก๋ง
นำชิ้นส่วนศพไปทิ้งเนี่ยอันนี้เขาเป็นชาวเกาหลีใต้
ที่เป็นเจ้าของรถนะก็มาให้การกับตำรวจเหมือนกัน
บอกว่าให้ผู้ต้องหายืมรถไปเท่านั้น
ผมไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการฆ่า
แต่ที่ให้ยืมรถเนี่ยเพราะว่าเห็นเป็นเพื่อนร่วมชาติ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเอารถไปใช้ในการก่อเหตุ
คือเอาศพไปทิ้งทีนี้ตำรวจก็เลยกันตัว
ในเคนี้เจ้าของรถเนี่ยค่ะเอาไว้เป็นพยาน
หลังจากการสอบสวนเนี่ยนะคะตำรวจก็ได้แจ้งข้อหา
นายคิมฮยอนจุนกับนายคิมชางหุ่น
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ก็จะนำตัวฝากขังต่อสารจังหวัดระยองวันนี้นะคะ
ส่วนอวัยวะส่วนศีรษะที่ตอนนี้ยังหาไม่พบ
ก็จะมีการขอความร่วมมือชาวประมง

เพราะบอกว่าเอาส่วนศีรษะไปทิ้งที่ทะเลแล้วนะคะ
ครับ นี่เป็นความคืบหน้าคดีฆ่าหันศพนะครับ ค่ะ